แฟนคลับอากาเซกันหน่อยนะคะสำหรับหนุ่มก๊อส

ให้แฟนได้หายคิดถึงกันค่ะ
เรียกได้ว่าได้ใจเหล่าอากาเซไปเต็มเลยนะคะ
บอกเลยว่าวงนี้เป็นเขยไทยนะจ๊ะ มามอบความสุขให้แฟนๆกัน
มากและล่าสุดค่ะสองหนุ่มแบมแบมแล้วก็มาร์คนี่นะคะพูดง่ายหรือว่าเป็นคู่จิ้น
เรียกว่าเป็นคู่ชิปกันอย่างนี้ แฟนๆเขาก็เห็นคู่นี้ก็มาโอ้ยฟินกันทุกที แล้วบินกันมาที่ไทย อ๋อเหรอ
เพื่อร่วมกันเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่ง
ภายในงานเนี่ยมีหลายช็อตเลยนะคุณ

โดยเฉพาะช่วงสอนภาษาไทยแหม

ฟังกันหน่อยสิคะสอนคำว่ารักด้วยป้า

รู้สึกดีที่ได้พี่มาร์คมา

เพราะว่าหนึ่งนะครับคือ
เวลาถ่ายเวลาทำงานไม่เหงา

พอทำงานมันก็ราบลื่นทุกอย่างไปได้ด้วยดีเลย
สอนศัพท์ภาษาไทยใหม่ให้พี่มาร์คนะครับผม
เอาไว้ใช้ทำหาทำมาหากินโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค go ahead. เอ่อชิดทุกคนในทุกสัตว์ชิดทุกคนในทุกสัตว์ 맞아? ขอใหม่นะครับผม Best up. ชิชิทุกชิทุกคนในทุกสัตว์ อ่าโอเค one more.
เล่าเลยฉีกทุกกฎในทุกช็อตอะครับผม ฉีกทุกกฎในทุกช็อตอ๋อฟังตั้งนาน

กาเซไทยเนี่ยตั้งตารอได้เลยนะคะ

ที่ประเทศไทย สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิ

จุใจแฟนกันอย่างแน่นอน
จะซื้อบัตรทันหรือเปล่าเหอะฉันว่า ปล่อยมาชั่วโมงเดียว